พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะคะ
ชายหนุ่มคนนึงเนี่ยแวะจอดซื้อของอยู่ริมถนนกำลังเปิดประตูจะขึ้นรถอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่ามีรถกระบะคันนึงนะคะซิ่งแหกโค้งข้ามเลนมาชน
จนทำให้ร่างกระเด็นแล้วก็ขาดสองท่อนต่อหน้าต่อตาภรรยาและลูกที่กรีดร้องด้วยความตกใจนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาคนขับกระบะเมาแล้วขับ
แต่ทางญาติได้ใช้ตำแหน่งประกันตัวออกไปแล้ว ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ภรรยาและลูกสาวของนายสุริยวุฒิพุทธโสมอายุสามสิบสี่ปีร้องไห้แทบขาดใจ
หลังเห็นสามีและผู้เป็นพ่อถูกนายณัฐมนแซ่ตันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขับรถกระบะหลุดโค้ง
ชนจนร่างขาดเป็นสองท่อนเสียชีวิตขาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณโค้งองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดถนนสายแหลมงอบบางกระดาน
อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถกระบะของนายณัฐกมลขับมาจากทางแหลมงอบ
พอมาถึงบริเวณโค้งที่เกิดเหตุคนขับรถอ้างว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนตัดหน้า
จึงหักหลบจนเสียหลักหลุดโค้ง ซึ่งขณะนั้นนายสุริยวุฒิผู้เสียชีวิตได้จอดรถเก๋งซื้อของอยู่ร้านชำข้างทาง
จังหวะที่นายสุริยวุฒิกำลังจะเปิดประตูขึ้นรถ
กระบะของนายนัทกมลก็พุ่งชนนายสุริยวุฒิ
จนร่างขาดเป็นสองท่อนต่อหน้าต่อตาภรรยาที่ตั้งคันหกเดือน

จากนั้นรถคันก่อเหตุยังเสียหลักพุ่งชนรถกระบะอีกคันที่ขับสวนมา

เอื้องพึ่งพรินทนันอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของร้านของชำที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ช่วงที่เกิดเหตุถนนโล่งมากไม่มีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่าน
และรถกระบะอีกคันที่โดนชนก็เป็นรถของลูกชายที่เพิ่งเลิกงาน
และกำลังจะเลี้ยวรถเข้าบ้านหลังเกิดเหตุก็เห็นคนขับ
อาการมืนเมาและให้การวกวน
ฝาดตรงกระจกรถเขาไม่เสียหายมากนะ
เขาก็ฝาดแฟบไปเลยจนสุดทาง
แล้วตัวเขาก็ปิวไปทางนี้ค่ะ

ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลำพูลายอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
นางประภาษีแซ่ลีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเปิดใจกับทีมข่าวว่า

เพราะภาพสามียังติดตาตนเองและลูกสาวอยู่ตลอดเวลา
และที่เสียใจที่สุดคือคนขับอ้างว่าสามีตัดหน้ารถ
ทั้งที่อยู่ริมถนนคนละฝั่ง
ซ้ำคนขับยังอยู่ในสภาพมืนเมา
แต่ตำรวจกลับไม่รีบตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
นางประภาษีบอกว่าหลังจากนี้ยังมืดแปดด้าน
ว่าจะเลี้ยงลูกสาววัยแปดขวบ

ที่กำลังจะเกิดมาตามลำพังได้อย่างไร
เพราะต้องสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว ถ้าเมาทำไมถึงไม่อยู่บ้านหรือหรือว่าถ้าไปกินที่ไหนแล้วทำไมถึง เมาก็คือไม่อยากอยากขับรถเลยดีกว่าเมาก็คือนอนตรงนั้นเลยได้ไหมจะขับมามัน ผลที่ตามมา เขาเป็น เสาหลักครอบครัวหนูว่า
ที่ไม่น่าสูญเสียค่ะใครจะไปคิดนะคะว่าอยู่ๆคนกำลังจะขึ้นรถอะ กับหน้ากับตาแล้วลูกสาวหนูเขาไปด้วยคนนั้นเขายังร้องกรี๊ดก่อนหนูอะ
ขณะที่ครอบครัวคนขับรถคันก่อเหตุ

พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพเบื้องต้น สามหมื่น บาท
ส่วนคนขับยังไม่พร้อมที่จะมาขอขมาศพ
โดยบอกว่าจะขอบวชหน้าไฟให้กับผู้เสียชีวิต
ส่วนทางคดีตำรวจสภ.แหลมงอบยืนยันทำงานตามหน้าที่
เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายนัทกมล
ในฐานความผิดขับรถขณะมืนเมาหรือของเมาอย่างอื่น

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
ซึ่งนายนัทกมลให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
และญาติได้ใช้ตำแหน่งประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน